ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีประเด็นร้อน
แล้ว ไม่รู้เรื่องรู้ราวไปชวนลูกศิษย์อายุสิบสี่ ใช่ เด็กมสอง
เออไปชวนแล้วไปเรียกที่รักไปเรียกไปเรียกเมียจ๋า

มาเป็นครูเป็นบุคลากรทางการศึกษาไม่ได้
นี่ข้าราชการครูเขาต้องมีจริยธรรม
สูงกว่าคนข้าราชการปกติด้วยซ้ำ
เพราะว่าจะต้องไปสอนหนังสือคนอื่นเขา
ไปชวนลูกศิษย์ตัวเองไปเที่ยวรีสอร์ท

สันดารแบบนี้เนี่ยมันทำมาก่อนแล้วนะ
ย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่นี้ได้สามเดือนเอง
ใช่คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมการเขาคัดค้านแล้ว
ตอนที่รู้ว่าผอคนนี้จะมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี้
เขาก็คัดค้านบอกว่าเขามีประวัติไม่ดีนะ
เพราะว่ามีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับนักเรียนมาก่อน
ก็อยากที่จะให้ยกเลิกการแต่งตั้งแต่สุดท้ายก็ตั้ง

ย้ายมาย้ายไปดูกับโรงเรียนอีกแล้วไปโรงเรียนผู้หญิงอีก

นี่ถ้ามันอยากจะทำอย่างนี้มันพูดว่าไง

เรียกกันแบบนั้นเดินกอดคอกันพาเข้ารีสอร์ท

พรากผู้เยาว์และการพลากเนี่ยนะฮะ

ความการพลากนี่เขาบอกว่าไม่ว่าผู้เยาว์เนี่ย
จะเป็นฝ่ายออกจากบ้านไปเอง
โดยมีผู้ชักนำหรือไม่ก็ตาม
ย่อมเป็นความผิดอันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
สารดีกาพูดครับเพราะว่ามันมีกรณีของผู้เยาว์เนี่ย
ไปด้วยตัวเองคือไม่ได้มีคนชักนำไป
แต่ไปด้วยกัน ไปจ่ายตังค่าโรงแรมเอง ไปเองแต่ไปด้วยกัน
ไปจ่ายตังค่าโรงแรมเองให้เงินกับคนที่พาไปด้วย
แต่มีการร่วมประเวณีกันนะสารบอกว่า
ไม่ว่าผู้ยาวจะออกจากบ้านไปเอง
โดยมีผู้ชักนำหรือไม่มีผู้ชักนำก็ตาม
เป็นความผิดก็แสดงว่าถ้าเป็นผู้เยาว์เนี่ย

คือเอาว่าต่อให้ผู้เยาว์คนนั้นเต็มใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง สมัครใจสมยอม

ไปกินข้าวจ่ายเงินเอง เพราะถือว่าเขายังไม่บรรลุนิติ

พอสันดาลชั่วเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นกระทำการแบบนี้ถ้ามันไปยุ่งด้วยนะ

เด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าซึ่งไม่ภรรยา

แบบนี้ถ้าเป็นชายหญิงอายุมากกว่า

และอาจมีเหตุอันสมควร

นึกอยากจะเอา เออ คือทำเองไม่ได้
แล้วทำไปทำมาเนี่ยนะไอ้พอคนนี้
ถูกย้ายไปแล้วมันจะไป
ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของ
โรงเรียนอีกไหมเดี๋ยวมันอีกปีสองปี

เพราะเขามีเรื่องของระเบียบวินัยอยู่

โทษทางวินัยกับโทษทางอาญา

แยกออกเอาออกก็พูดง่ายว่า
พาผู้ยาวพลากผู้ยาวพาไป

ใช่ครับมันแหมไอ้ไลน์มันมีไหม
ที่มันว่าในไลน์เนี่ยแหมผมฟังดูแล้ว

เขาบอกว่ามีคนต้องการใส่ร้ายหรือเปล่า

หน่อยแล้วกันนะดูให้มันมากหน่อย
เพราะว่าเขามีพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา
คือนอกจากครูแล้วเนี่ยเขายังมีบุคลากรทางการศึกษาอีก
บุคลากรทางการศึกษาเขาหมายถึงผู้บริหารสถานศึกษา
ผู้บริหารศึกษาผู้ที่สนับสนุนการศึกษาทำหน้าที่ในการบริการ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าสถานศึกษาเนี่ยสถานศึกษาก็หมายถึง สถานพัฒนาทั้งเด็กปฐมนะ
โรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษศูนย์การศึกษานอกระบบ
อัธยาศัยศูนย์การเรียนวิทยาลัยวิทยาลัยชุมชนสถาบัน
รอบคลุมถึงสถาบันทางการศึกษาหมดซึ่งแหมผมฟังแล้วนะ
ผมว่าท่านผู้ชมก็คงถ้ามีลูกมีหลานไปเจออย่างนี้นะ
ยังไม่เลิกแล้วยังไปชวนลูกหลานอายุสิบสามสิบสี่ฮะมันพาไปได้ยังไงนะ
เขาบอกเขารักกัน แล้วมีมีคือคืออย่างนี้ครับมีดีกานะ ยกตัวอย่างเช่น

นัดแนะนักเรียนหญิงไปชมภาพยนตร์อ่า

นางสาวทิกายกนามสมมุตินะฮะ
ครั้งนะภายหลังได้รับการร้องเรียนนายเฉลิมสำนึกผิด

โทษลดขั้นเงินเดือนหนึ่งขั้น
แค่นั้นเองเหรอคะ นั่นอันนี้โทษทางวินัยฮะ

มีอีกในกรณียกตัวอย่างเช่น
อาจารย์คนหนึ่งอ่าชื่อนายถวินนะฮะ
เป็นครูประจำชั้นให้นักเรียนไปทำความสะอาด
สั่งให้เด็กเนี่ยหญิงจิ๋มไปอ่านหนังสือให้ฟัง

จากนั้นเด็กหญิงจิ๋มได้เล่าให้ฟังและผู้ปกครองฟังว่า
นายทวินครูเนี่ยได้อ่านหนังสือภาพโป๊แล้ว

โดนตัดเงินเดือนสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

เดือน อย่างนี้ต้องสมควรไล่ออกไหม? เดือนเดียวเองอะ
มันคือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในฐานะที่เป็นครูด้วย

วินัยมันปกติจริงหลายคนกลัวโทษวินัย

ใช่แล้วมีไปพวกครูที่

เออเด็กเนี่ยจิตอ่อนก็บอกดูดวงดูแล้วท่าทางเรียนไม่เก่งนะ
จะดูดวงไอ้นี่ชื่อนายโหลา
ก็ปรากฏว่าไปดำนานดวงชะตาบอกว่าจะต้องสะดอกเคราะห์
จะต้องไปที่ป่าช้าคือป่าช้านี่คือโรงแรมแหละนะ
มีนักเรียนนักเรียนหญิงหลายคนถูกชักชวนไป
แต่ไม่ไปปรากฏว่านายโหลาทักทายเด็กหญิงคนหนึ่ง
ชื่อนางสาวบังเอิญเป็นนักเรียนชั้นม๓
นางสาวบังเอิญหรือนักเรียนคนนี้หลงเชื่อ
ได้ไปนัดแนะพบกันที่ที่บ้านที่ป้ายรถเมย์นะฮะ
เสียค่าครูให้หนึ่งร้อยเก้าบาทจากนั้นถูกพาเข้าโรงแรมแถววงเวียนใหญ่
เข้าเช่าห้องเบอร์สี่เปิดปิดประตูทำพิธีสะดะ
เคาะให้นางสาวบังเอิญเปลี่ยนผ้ามานุ่งกระโจม
กร่วมประเวณีเพื่อผสมน้ำกาม
นำเอามาปิดแผ่นทองที่หน้าผากหัวนมอวัยวะเพศ
เมื่อนางสาวบังเอิญไม่ยอมจึงปลุกเล้าแต่ไม่สำเร็จ

ขออโหสิกรรมนะฮะและเป็นโชคดีของนางสาวบังเอิญ
ที่ไม่ได้หลงเชื่อก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้ว
ไปติดต่อเด็กหญิงโสภาซึ่งยังวัยยาวไม่อาจขัดขืน
นายโหลาข่มขืนจนประสบความสำเร็จปิดทอง
ผสมน้ำกามที่หน้าผากที่หัวนมที่อวัยวะเพศ
เสร็จแล้วยังใช้อุบายว่าถ้าไม่ยอมให้ร่วมประเวณีอีกครั้ง
นะฮะจะตายเพราะของดีที่เสกเข้าตัว
เด็กหญิงจึงถูกนายโหลาร่วมประเวณีอีกครั้ง
นำแผ่นทองไปปิดแปะเพื่ออโหสิกรรมจนสำเร็จพิธี
โอ๊ยคุณชุวิตรายละเอียดเยอะไป
ก็คุณดูสิก็เขาเขียนได้ชัดเจน

ท่านผู้ชมฮะอาจจะฟังดูแล้วมันโอ้โหสะอิดสะเอียน
ไลน์ส่งอย่างนี้เรียกเมียจ๋านี่มันก็ไม่ได้จะต่างกันนะ

พักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะคะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์

เป็นการต่อสู้ระหว่างเผด็จการทรราชนายทุน
กับประชาชนทั้งประเทศไทย
เราจะยืนหยัดต่อสู้ต่อไป
เพื่ออนาคตของประเทศไทย
เราจะยืนหยัดที่จะผลักดันให้มีการปฏิรูปประเทศไทยต่อไป

และถ้าหากว่าเราพลาดพลั้งแพ้คดีไป
จะต้องถูกลงโทษก็จะน้อมรับ
และถือว่าเราได้ตัดสินใจได้เลือกทางนี้แล้ว
และคุ้มค่าสำหรับการต่อสู้
เอาละครับคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
รายการเดิมครับกปปศ.
รวมเก้าลายถูกฟ้องข้อหาเป็นกระบด
กรณีชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปี ห้า หก ห้า
โดนข้อหาก่อการร้ายซ้ำนะฮะก็

ทั้งหมดเนี่ยเก้าคนคือมีมากกว่านั้น
มีผู้ต้องหาทั้งหมดห้าสิบแปดคน
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องหนึ่งคน
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็แยกฟ้องไปสี่คน
วันนี้อายการได้นัดผู้ต้องหาที่เหลือมาฟังคำสั่ง
โดยผู้ต้องหาทั้งเก้าคนประกอบไปด้วย
นายสุเทพเทือกสุบันนายสาธิตวงหนองเตย
จุลสัยนายพุทธิพงศ์ปุณกันนายอิสระสมชัยนายวิทยาแก้วพาราดัยนายถาวร
นเนียม นายณัฐพลทีพสุวรรณแล้วก็นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ ถูกค่ะ เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ ครับ นี่มันประชาธิปัตย์ทั้งนั้นนี่ ใช่ไหม
ไอ้พักอื่นนี่มันไม่รักชาติประเทศบ้านเมืองเลยเหรอ
ก็ตอนนั้นมันมีอยู่สองฝั่งไง

โอเคสรุปแล้วก็สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งเก้าคนนะ
ในความผิดฐานเป็นกระบดยุโยงปลุกปั่น
จะทำให้ปรากฏแก่วาจาอ้างยี่ซ่องโจร
มั่วสุมกันเกินสิบคนประทุษร้ายขัดขวางการเลือกตั้ง
รวมทั้งหมดแปดข้อหาติดคุกร้อยปีอย่างต่ำ

นายสุเทพกับนายชุมพลเนี่ยโดนข้อหาก่อการร้ายด้วย
ครับก็ขณะนี้ยังมีผู้ต้องหาที่เหลืออีก สามสี่ คน
ที่จะส่งทนายคำร้องมาขอเลื่อนฟังคำสั่งออกไปก่อน
ขณะนี้อายการอยู่ระหว่างการพิจารณาเหตุผลความจำเป็น
นะครับแล้วก็สารให้ประกันตัวใช่ไหม

ค่าวงเงินแปดแสนบาทเพื่อขอประกันตัวสู้คดี
โดยนายสุเทพยืนยันว่าให้การปฏิเสธขอสู้คดี
ในเรื่องการกระบดก่อการร้ายชัดดาวน์กรุงเทพ
ระหว่างนั้นมีการชุมนุมทางการเมืองคือ

เอาอย่างนี้ละกันนะผมฟันทงนะ

คุณอ้างยิ่งรักอะยิ่งรักอยู่ไหม ไม่อยู่

เป็นนักโทษถีคดีเอาแล้วนี่เป็นความดีหรือความผิดของของพวกนี้
พวกนี้เขาถือว่าเขารักเขาไล่ยิ่งรักไปนี่
รักยังไม่อยู่สู้คดีเลยสารตัดสินยังหนีเลย

คนละกรรมกันไงเราก็เหมือนกับว่าคุณมีผู้โจรผู้ร้ายนะ
คุณอ้างว่าคุณสู้กับโจรผู้ร้ายไอ้โจรผู้ร้ายหนีออกไปเนี่ย
หนีจริงไม่จริงก็หนีจริงสิสารลงแล้วเนี่ย
ยังไม่อยู่รอรับโทษเลยเห็นไหม
เหรอคือถ้าเราทำผิดเพื่อเพื่อสู้กับคนผิด

ก็นี่อะสิก็นี่เป็นสิ่งที่จะต้องตัดสินกันในอนาคตนะ

ข้อหานักนะ ข้อหาคือหนักมากนะ
สุเทพได้รับประกันประกันตัว
ประกันตัวก็สารก็ตั้งเงื่อนไขว่าไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ
สุเทพกับพวกก็บอกว่าทำถูก
ถ้าทำอีกก็จะทำแบบนี้แหละภูมิใจด้วย

แล้วไปเลือกตั้งนะครับไปเลือกไปก็โดนอีก

ถึงเวลาก็ต้องดูกันล่ะครับ
ว่าเรื่องนี้จะตัดสินกันยังไง
คุณมิ้นครับ มันทำไม่ได้ง่ายนะ คือคือจะไม่ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะทำได้นะ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นการกระทำของทั้งหมดเนี่ย
ก็ต้องดูเป็นตัวอย่างว่าในอนาคตถ้าเกิดมีอย่างนี้
จะมีคนมาประท้วงมาอะไรอย่างนี้ได้ไหม

การทำผิดว่าผิดว่าถูกเนี่ย

แล้วเราใช้วิธีผิดไปทำการกับคนที่ผิด

นั่นน่ะสิเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันจะกลายเป็นบรรทัศน์ใน
ในเหตุการณ์ต่อไปภายภาคหน้าไหม
อย่างก่อนหน้านี้นปชเขาก็โดนเหมือนกันถูกไหมคะ?

นั่นน่ะสิก็นั่นยังยังอยู่เลยล่ะ

เหตุผลแต่ละเหตุผลมันน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนฟังขึ้นหรือเปล่า

ต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชนาจักรนะ

แล้วไม่ได้ประกันเหรอคุณชูวิทย์คือมันโทษสูงสุดเลยไม่ใช่เหรอคะ?

ปีถึงยี่สิบปีความผิดเกี่ยวกับความสงบสุขของประชาชน

ความผิดในเรื่องบุกลุกความผิดในเรื่องอ้างยี่ซ่องโจร

ความผิดในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการ

ตั้งนะขัดขวางไม่ให้การเลือกตั้งนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยคุณรู้ไหมว่าจากการกระทำของกปปสรวมโทษแล้วจำเลยที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ย
โทษทั้งอาญาพรบว่าการเลือกตั้ง

มีโทษจำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตนะ
แต่คุณสุเทพก็ยืนการว่าภูมิใจในสิ่งที่ทำนะ

เขาก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะรับคนอื่นไม่เกี่ยวเป็น
เป็นฮีโร่เราพูดง่ายนะ
อันนี้ก็ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยดำเนินการไป
พูดมากมันก็จะกลายเป็นเรื่องการเมืองชอบไม่ชอบยังไง
เพราะวันนี้อย่างผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็พูดให้ว่าคุณสุเทพทำอย่างนั้นนะ
ที่คุณมิ้นพูดเนี่ยถูกที่สุดคือทำผิดกับคนผิดแล้วมันจะกลายเป็นถูกไหม

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันอีกครู่นึงก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมรายการกันต่อค่ะ ชูวิทย์
ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวน

คือคือคุณคุณมิ้น ตอนนี้เนี่ยนะท่านศรีวราเนี่ย
ก็สั่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ตรวจสำรวจสถานบริการอ่างทุกที่เลย

ไอ้น้ำบาดานเนี่ยถ้าเกิดมีน้ำปลาปลาผ่านเนี่ย
เขาไม่ให้ใช้น้ำบาดานแล้วอย่างกรุงเทพนี่เขาไม่ให้ใช้ทั้งนั้นแหละครับ

ยกเว้นว่าขออนุญาตแล้วเขาให้

ทีนี้ตำรวจเนี่ยโดยท่านศรีวรานะ
คนนี้นี่ทำงานถึงลูกถึงคนจริง

ไปตรวจจับวิคโตเรียร่วมกับตำรวจนะฮะ

มีคือผมผมไม่ต้องอ่านนะครับ
ผมก็จำได้ว่ามันมีสองบ่อ อ่ามันมีสองบ่อ มีสองบ่อเหรอคะ

เขาเจาะลงไป๑๒๐เมตรนะฮะ
และดูดน้ำบาดานขึ้นมา
เข้ามาเก็บไว้ที่ใต้ดิน
แล้วก็มีปั๊มดูดเข้าไปบนดาดฟ้าแล้วปล่อยลงมา
แบบนี้หมดทั้งไม่ใช่ที่วิคโตเลียเอ็มมานูเอล

เพราะว่าผมทราบเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าผมขุดเจาะนะ
นะแต่หลังนี่ผมไม่ได้รู้เรื่องด้วย

บ่ออ่างอ่างนึงเนี่ยใช้น้ำพันลิตร

ถ้าพันลิตรเนี่ยถ้าเกิดมีสิบ
ก็แสดงว่าจากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนนะฮะ
ถ้า สองร้อย รอบก็ สองแสนถ้า สามร้อย รอบ สามแสน
ถ้าใช้รอบหนึ่งสองครั้ง

ไอ้หกแสนเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเสียน้ำปรับปลา

คือเท่ากับว่าใช้น้ำบาดานเนี่ยมันลดค่าน้ำ

แล้วแล้วเวลาตอนขออนุญาตเนี่ยมันเสียเงินป่ะคะ?
ก็ต้องเสียครับตรงขั้นตอนเขาก็มาตรวจนะฮะ

เขาไม่อนุญาตตั้งแต่ปีสี่หกแล้วล่ะ

เมื่อผมขายไปเขาไปกลับมาใช้อีก
อันนี้มันต้องเป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบ
บ่ออยู่ในห้องบอยเลอร์พูดไว้เลยก็แล้วกันนะฮะ

ทีนี้ต้องแบ่งกันนะครับท่านผู้ชมครับว่า
ส่วนกฎหมายอื่นก็ยังอยู่ในมือตำรวจ

กฎหมายเกี่ยวกับ น้ำบาดาน

อาคารแต่ละอาคารเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมว่าต้องขอเป็นอาคารอาบอบนวด
ไม่งั้นทางบชนเขาก็ไม่เซ็นให้
แต่ผมไม่รู้ว่าไปทำมายังไงเก่งเหลือเกิน
อาคารเป็นอาคารพักอาศัยมันไปทำอาบอบนวดได้

ข้อที่สองที่สำคัญเลยคุณเห็นไหมว่า

อย่างพอไอ้อมรินออนเซ็นเนี่ย

ที่จับที่วิคโตเรียคุณรู้ไหมห้องเขาระบุไว้กี่ห้อง

ร้อยห้อง ถามว่าเกินไปได้ยังไงโอ้โฮ หายไปหลักหนึ่งเลย

ไม่ว่าที่โคปาไม่ว่าที่เอ็มมานูเอลไม่ว่าที่

ห้องสูตรเนี่ยเหมือนห้องกินก้งกินข้าวที่ผมบอก

เสร็จแล้วก็จะมีห้องย่อยอยู่ห้าห้อง

เพราะห้องย่อยต่างเหล่านั้นมันก็มีอ่าง

ทีนี้ถามว่าบางที่เนี่ยทำไมต้องมีใบอนุญาตสองใบ
เผื่อโดนปิดไปใบยังมีอีกใบหนึ่งใช้

เพราะว่าจะไม่เป็นที่ติฉินนินทาว่า

ตรวจจากอาคารว่าอาคารถูกต้องไหม
ตรวจจากใบอนุญาตว่าห้องเกินไหมนะ

เพราะว่ารัฐเป็นผู้เสียหาย

คุณจะไปงกอะไรถึงขนาดต้องใช้น้ำบาดานด้วย

กัมพลมันได้ตั้งพันสองพันล้านไม่ใช่เหรอ

ทีนี้ปรากฏว่าทางตำรวจก็ตรวจสอบด้วย
เครื่องมือคุณภาพน้ำบริเวณห้องน้ำนะ

น้ำที่เขาเช็คสามารถไปตรวจสอบได้
ด้วยเครื่องมือปรากฏว่าตรวจแล้ว

ดังนั้นการใช้น้ำบาดานเนี่ยต้องแน่นอนฮะ

ก็คือยืนยันชัดเจนว่าเป็นการใช้น้ำบาดาน
ถูกต้องครับทีนี้การใช้น้ำบาดาน

ตอนนี้ไปตรวจสถานบริการทุกที่ซะ
เพื่อไม่ให้เขาไปว่าได้ว่า

ผมไม่เห็นมันจะมีอะไรที่ยากกว่านี้เลย เขาไม่บุกแบบซุ่มตรวจแล้วเหรอคุณชูวิทย์เขาระบุ ใช่เขาระบุเลยว่าเดี๋ยววันนี้ลงลองบีช พรุ่งนี้ไป เดอะลอร์ดมะรืนนี้ไปอ๋อเหรออ๋อ เหรอ อืม อืมเขามีเขาเขาปีหมาย กำหนดการใช่ไหม เอา คุณกลัวอะไรล่ะมัน ปิดไปหมด แล้ว ไอ้ น้ำบาดาลมันคงไม่ได้ถอดได้ง่ายๆหรอกนะ จำไว้ เลยนะครับผมบอกไว้แล้วนะอยู่ในห้อง boiler นี่บอกในรายการในห้อง boiler
เขาไม่บุกแบบซุ่มตรวจแล้วเหรอคุณชุม
เก็บถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นคนที่แบบไม่ยอม ไม่ไม่ยอม ไม่ยอมจ่ายอะพูดง่ายๆน้ำบาดาลน้ำประปายังไม่ยอมจ่ายเลยนะก็หวังว่าการตรวจการสถานบริการนี่ไม่
ใช่เป็นการไฟไหม้ฟางนะฮะตรวจแล้วก็ขอให้ตรวจตลอดแล้วขอให้เคลียร์ปัญหาได้ทีเดียวเลย อะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูเรื่องนี้กันต่อนะคะเพราะตอนนี้เริ่มทำงานใช้ความบูรณาการกันก็คงจะได้นะคะทั้ง ดี เอส ไอ ทั้งตำรวจเอง ดี
รวมถึงในฐานะสื่อมวลชนในฐานะภาคประชาชนเองเราก็จับตาดูเพื่อไม่ให้เรื่องนี้เนี่ยมันเงียบหายไปคุณผู้ชมหมดเวลา
ของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดี